จากพี่บุ๋มปนัดดาค่ะมาต่อกันที่ความสวยน่ารักของผู้หญิงคนนี้
แต่บอกเลยว่าพักหลังเนี่ยความแซ่บนะความเฟี้ยวฟ้าวเขาเพิ่มขึ้นทุกวัน
สำหรับแม่แอฟทักษะออนค่ะ
เออใครจะบอกว่าลูกหวานอย่างเดียวไม่ใช่นะ
สมัยนี้แอปทักษะออนแคปชั่นเขาก็เด็ดไม่แพ้กันคุณผู้ชมค่ะ

แฟชั่นเซตแรกของแม่แอฟขึ้นมา
นี่นี่จะบอกว่าทำเลทองตรงนี้
พวกเราถ่ายตรงนี้กันบ่อย
ยังไม่สวยเท่าแม่แอฟสักกระเซี่ยวเดียวเลยนะคะ

คอสตูมของแม่เขาก็จะเน้นเป็นแนวแบบว่าแสบส้น

เข้ากับทรงผมแบบถักเปียนะคะ

เพราะไม่คิดว่านี่คือทักษะออนนะคะทักษะออนเขาอินกับเพลงฮิตนี้ด้วยนะคะ

พอแม่แอฟเขาเอามาเขียนเป็นแคปชั่นเนี่ย
ลงอะไรนะเอออยู่กับพี่แล้วลำบากขนาดนี้หนูก็อยู่ค่ะเพราะพี่น่ารักนะฮะเอามาดูเซตสองกันต่อคุณผู้ชมแล้วบอก
ภาพนี้ก็แซ่บมากนะคะภาพนี้เลยแม่แอฟเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าวัดปลา วัดป้าก ลัวแล้วจ้า ชื่อเพลงใช่ไหมวัดประหลาดนะ ไม่ธรรมดา
วัดประหลาดนี่ก็ชื่อเพลงด้วยแต่ดูท่าแล้วแม่แอฟก็น่าจะท้าชนอยู่วัดปะล่ะ
เผื่อมีโอกาสก็เดี๋ยวลอกแคปชั่นแม่บ้างลอกท่าโพสต์แม่บ้างแล้วกันนะคะ
จากแม่แอฟค่ะมาต่อกันอีกหนึ่งแม่แม่จากรายการเดียวกันเลยนะคะ
แม่แพทย์นั่นเองนะคะสุดแซ่บจริงคนนี้ได้ยินชื่อก็ซูดปากรอแล้ว
เพราะว่าแต่ละคอนเทนต์ที่คุณแม่เขาสร้างสรรค์เอาไว้เนี่ยบอกเลยว่าหาทำตามเนี่ยก็อยากทำอยู่
แต่มันยากนะเพราะว่ามันแก่นเซียวซะละเกินนะคะ
แล้วยิ่งมาแบบแพ็คคู่ทั้งแม่ทั้งลูกนะคุณนะ
ก่อนหน้านี้ก็ชวนเต้นกันแบบไม่วัดไม่ไหว
ล่าสุดนะคลิปที่แม่แพทย์เขาโพสต์เอาไว้เขียนแคปชั่นสั้นว่าตามแม่มาลูก

ค่ะ Got a big, fat ass. ตามแม่ละลูก เออ คุณดูลีลาคุณแพทก็แซ่บแล้วนะพอเจอ
ใครต้องตามแม่วะอ๋อเลสซิ่ง

ยิ่งลีลารีวิวยิ่งลีลาเต้นนะคู่หูกับแม่นี่สุดยอดเลยนะ